ไปดูเรื่องที่ไม่รักดีกันบ้าง ไม่รักดี
เคยได้ยินไหมว่าเงินไม่หาหาแต่งาน
หาแต่เรื่อง เป็นแต่แบบนี้สิคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ฮะ

ตัวเองเป็นแมวต้องจับหนู

งานนี้คือยังไงคะคุณ
คืออะไรมันมาปล่อยในบ้านอะ
แล้วงานการไม่หาหาแต่เรื่อง
หาเรื่องให้เจ้าของบ้านปวดหัวเลยเนี่ย
แล้วตกอกตกใจไหมล่ะเอางูมาในบ้านเนี่ย
งานนี้จะรออะไรเจ้าของบ้านวิ่งสิจ๊ะ
บอกไม่ไหวแล้วขอไปก่อนไม่รอแล้วนะ
หนีตะเลิศกระเจิดกระเจิงกันทั้งบ้าน
เพราะแกตัวเดียวเลยเจ้าเหมียวเอ้ย
ไม่รักดีจริงให้ปลาทูก็ไม่รู้สำนึก

โอ้แล้วถ้าเกิดโดนงูฉกไปเนี่ย

คือผมแปลกใจอย่างหนึ่งงูเนี่ย
งูมันคาบอะไรมาเออ
มันไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะมันเหมือนมันเหมือนตายนะ
ติกรรมแบบนี้คือแมวเวลามันจะไปจับเหยื่อ
มันจะตะปบตะปบให้สลบ

ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แหละเวลามันไปคาบเหยื่อมันจะคาบเข้าบ้านมาโชว์เจ้าของ

ติกรรมของแมวดิฉันเลี้ยงแมวแบบนี้ คาบหนูคาบนก
ไม่ตายแล้วมันก็จะมาแบบตะปบโยนเล่นอะ

ใช่มันเป็นพฤติกรรมของมันเวลามันไปจับเหยื่อมาได้
มันจะเอาเข้าบ้านมาให้เจ้าของดูมันเก่ง

คราวหลังก็เอาเป็นแบบอย่างอื่นที่ไม่ใช่งูแล้วกันนะ